ไปญี่ปุ่นมาครับใช่ก็สนุกดีครับไปเที่ยวกับพี่พิเศษด้วย เออ
ไปมาเจ็ดวันครับ ก็ดีนะครับ เรารู้สึกว่าตอนนี้ก็พร้อมที่จะทำงานในปี สองพันยี่สิบ แล้ว
ก็รู้สึกว่าก็ได้ไปปลดปล่อยดีครับผมที่นู่น

ครับ เลิกแล้ว นานหรือยัง

ก็จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาเลยครับ
ใช่

คือเขายอมรับทุกอย่างที่เราตัดสินใจหมด

ที่ที่เราที่เราจะ จริงๆมีปัญหาเรื่องไลฟ์สไตล์ส่วนตัวที่คบ

ว่ามันมีประหลาดอะไรกับเขาก่อน

ก็อาจจะแบบ เราอาจจะไม่ได้เป็นการคบกันเหมือนคนแบบคนปกติทั่วไปมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อไม่เกี่ยวกันเลยครับ

ก็เขาอาจจะยังไม่ได้อยากมาเจอ

ใช่ ก็คือต่างคนต่างเฟดกันไปก่อน ใช่

ก็คือ ยังไม่ได้คือไม่ได้คุยกันละเอียดขนาดนั้นนะครับก็รู้สึกว่า
ความรู้สึก ก็คงจะเปลี่ยนไปด้วย
แล้วแล้วผมก็เลยรู้สึกว่า เออ คือ ยังไงอะ แต่คือเราก็ไม่ได้ถามเขาว่าคือผมว่าเขาไม่เปลี่ยนไปหรอก
เขาก็ยังคงรักผมเหมือนเดิมแล้วก็ยังมีความสุข

พอเรารู้สึกว่าความรู้สึกเราเปลี่ยนไปแล้ว เราอาจจะเห็นแก่ตัวมั้งครับในการที่เราตัดสินใจ ที่จะลดความสัมพันธ์
ทำไมเราถึงมองว่าเราเห็นแก่ตัว
เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกของเราฝ่ายเดียวไง
ใช่ไหม การเริ่มการ ไม่ไม่ไม่

ใช่ ได้ได้ลองปรับหรือยังคะว่าแบบจะลองดูอะไร จ
จริงก็เคยมีลองจูนลองปรับมาแล้ว
มันก็ต้องมีแหละครับใช่ไหม

ก็คือ ผมก็ เขาก็น่าจะ
เขาน่าจะ เขาน่าจะผิดหวังนะ
ว่า
ยืนยันว่าเราจะเสร็จด้วยดี ก็
ใช่คือคือคือเราไม่ได้
คุยกับเขาแล้วเขาก็ยอมรับในสิ่งที่เราทำไป ก็ไม่นะครับ

ทำไม เสียเวลากำลังฟังอยู่เสียเวลา ไม่รู้ครับ คือเราไม่รู้เลยว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง
พี่ผมว่าการ คนที่เป็นฝ่ายบอกอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ เออ มันก็ไม่ได้ เราก็
ออกมาอยู่ด้วยตัวคนเดียว
ใช่ก็ก็ก็มีทบทวนบ้างครับผม
คือมันแบบก็แบบว่าพอเรา บอกสิ่งนั้นไปแล้ว
เราก็ต้องมีการว่าแบบเอ้ยมันสิ่งที่เราทำไปมันถูก

รู้สึกว่า มันก็อาจจะดีที่สุดแล้วแหละในใน

สุดท้ายแล้วมันก็เป็นแค่ความคิดเห็นของแค่ฝ่ายเดียวไง แต่ก่อนหน้านี้แบบ
ก็จริงๆก็ มันก็เป็นความรู้สึกที่แบบค่อยๆ fade ไปครับใช่ ก็

คิดทบทวนนานเหมือนกันครับแต่ว่า ก็เห็นใจเขาตรงที่

มีโอกาสที่จะได้คุยกับ มันรู้ไง ใช่

เขาคงไม่อยากได้
คำปลอบใจจากผมนะครับ ใช่ ผมก็ยืนยันว่าผมก็ยังจะ ก็ก็ยังก็ยัง หมายถึงว่าหน้าตา
แคร์เขาแหละ
ใช่ เดี๋ยวรอพี่ผอมกัน
เหรอหน้าอย่างนี้เลยเหรอ ก็เหมือนเลอาปะล่ะ ต้องมี แข็งแรง

ครับ เอ่อยัง

นี้

ต้นต้นต้น

แมนช่องเฮียพี่หน่อย
อันดับสุดของเมืองอ
ไปกับเบสไงใช่ปะ

ก็ได้

อันดับสุดของเมืองอ
กล้องมา